คุณผู้ชมจากที่เรารายงานไปที่หาดสายแก้วที่ภูเก็ตที่มันมีน้ำทะเลหนุนขึ้นมา
แล้วก็ล้นมาตรงผิวถนนเนี่ยต้องไปดูซะหน่อยว่าบรรดาพ่อค้าแม่ขาย
เขาทำยังไงกันดี ปกติเขามีเป็นสิบเจ้านะคุณ บุ๊คคุณปุ้ยคุณผู้ชมฮะครับครับ
เมื่อวานนี้ลองไปดูอ้าว เหลือเจ้าเดียว โอ้โหแล้วป้าแม่ค้าขายผลไม้ท่านนี้ โอ้โห อ่าฮะ
ท่านสู้ชีวิตจริงครับ ยืนหยัดครับ ป้ายังยืนหยัดอยู่นะ
ไม่หวั่นแม้วันฝนมากครับยังขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจคันเมื่อสักครู่เนี่ย
มาจอดขายริมหาดทรายแก้ว โดยแม่ค้าคนเมื่อสักครู่เขาก็เล่าแบบนี้ว่า
ช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยนะนักข่าวหาดทรายแก้วเนี่ยมันฝนตกหนักต่อเนื่อง
แล้วดูลมเนี่ยคุณผู้ชมฮะลมแรงเลย
ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่เอารถเข็นมาขายที่หาดสายแก้ว
จากปกตินะมีเป็นสิบเจ้าเหลือเธอเจ้าเดียวเลยครับ
บางส่วนเนี่ยก็หยุดขายเพราะฝนตก
แต่บางส่วนยังกลัวอยู่ยังกลัวกับเหตุการณ์วันก่อนอยู่เลย
พี่เขาบอกจริงมันเกิดขึ้นทุกปีนะ
แต่ปีนี้เนี่ยมันน่ากังวลมากกว่าปีก่อนครับ
น้ำทะเลเล่นซัดมาถึงถนนเลยอะแล้วมาแบบไม่ทันตั้งตัว
เพราะก่อนหน้านั้นก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีพายุฝนหรือลมแรงเลย
แต่ฝนมันค่อยมาตกในวันถัดมาครับ

ปรากฏว่าพอตกบ่ายสักบ่ายสองครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสพท่าชัดชัยก็ปิดถนนทางเข้าหาดทรายแก้วเลย
เพราะว่ามันเริ่มจะมีน้ำทะเลหนุนมีคลื่นลมแรงแล้ว
น้ำทะเลก็เริ่มล้นขอบถนนมาแล้วด้วย
เจ้าหน้าที่เขาปิดถนนจนกว่าสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศนะครับ
ว่าจะเกิดคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันตอนบน
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เตือนไว้เลยนะคุณผู้ชม
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันพุธนะครับ ค่ะ
ต้องระมัดระวังแล้วก็ฟังคำเตือนด้วยนะคะ นะครับ
ระมัดระวังคลื่นลมแรงระมัดระวังเรื่องของฝนตกด้วยนะครับ